ดาราสาวสายหมู่

วันนี้ก็ถือเลิกงามยามดี
บวงสวงองค์พญานาคที่นับถือ

อีกนะวันนี้เลยวัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่คุณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เดือนเจ็ดปีสองห้า
เลิกงามยามดีอาจารย์วินไทยดูให้กับพี่แคนดี้รากแก่นบอกว่าต้องตั้งโต๊ะบวงวันนี้นะแคนดี้
พี่แคนดี้ก็นับถือองค์ปู่พญานาคอยู่แล้ว
ตรงนี้ดิฉันเคยไปไหว้มาแล้วนะขนลุกขนพองกันมาแล้วนะ
มีองค์พญานาคมีปู่มุจรินพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
พี่แคนดี้บอกว่าความจริงนะคุณ

แคนดี้บอกพี่ก็เออว่าจะทำเงียบเพราะเราก็ไหว้เป็นประจำอยู่แล้ว
แต่พอดีพี่น้องเหล่ากรยาน
มันเงียบไม่ได้ทุกคนก็อยากจะมาเคารพสัทธากันด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ไหนก็ไหนแล้วอะจัดเต็มไปเลยละกันค่ะ
ก็เลยมีเครื่องบวงสวงชุดใหญ่แบบนี้
พี่แคนดี้เองก็ใส่ชุดไทยสวยงามคล้ายพวกเรานะ

วันนี้วันดีค่ะก็รำบวงสวงองค์พญานาคด้วย

คุณแม่บานเย็นรากแก่นรำไปพร้อมกับลูกสาวด้วยนี่
บานเย็นรำในบ้านลูกสาวเอาพื้นที่นอกบ้านไปเลยลูกนะ
พิธีในวันนี้เขาบอกว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่พี่แจ๊คพลอย
สิ่งใหม่ที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมคือธุรกิจของพี่แคนดี้นะ
เตรียมเอาไว้หลายอย่างเลยค่ะก็เอามาวางบนโต๊ะบวงสวง
เพื่อความเป็นสิริมงคลเขาขายกระเป๋าแบรนดเนมมือสองอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ขอให้ยอดขายมันพุ่งกระเป๋าสายมูของเขาอะไรอย่างนี้
คลิปนี้ค่ะพี่แคนดี้ตั้งใจส่งมาให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
แล้วก็มีของฝาก ของฝากที่ว่าไม่ใช่กระเป๋าแต่เป็นตัวเลข
จุดทูปมาฝากเป็นของขวัญให้ด้วยซึ่งเลขทูปในพิธีเข้ารอบมาสามเลข
บอกให้ฟังเจ็ดสองสี่

เมื่อกี้เชอรี่ถามไปว่าวันนี้วันอะไร

นั่นไง เออแล้ว
เลขทูปมันเจ็ดสองสี่วันนี้มันยี่สิบสี่เดือนเจ็ด
เลิกมานานกว่าจะเป็นวันนี้นะ
มันทุกอย่างเหมาะเจาะลงตัวไปหมดเลย
เอาเป็นว่าทำอะไรดีพวกเรา

แม่ฮายแม่ฮายเมื่อวานอะเจ็ดสองแล้วกันนะ